เอาล่ะไปต่อกันที่อุดรธานีกันหน่อยนะคะ
หนุ่มขับรถส่งของคนนี้พนักงานส่งของ

ปรากฏว่าไปเจอม้าลายอยู่กลางถนนคือยืนอยู่กลางถนนเลย
แล้วปรากฏว่าดูดีไม่ใช่มีแค่ม้าลายนะคะช้างก็มี
คือทั้งหมดเนี่ยเป็นของที่คนเนี่ยนำมาถวาย ศาลปู่ตาช่องเขาขาด ค่ะ
แล้วปรากฏว่ามีคนเนี่ยนำไปวางอยู่กลางถนน
คนก็เลยกลัวว่าเนี่ยจะเป็นอาถรรพ์หรือเปล่า
แล้วเกรงว่าจะเกิดอันตรายด้วยค่ะ

มันไม่ใช่เล่นแล้วนะแล้วคือมันเป็นทางโค้งพอดีเห็นไหมค
นิดเดียวก็จะเป็นทางโค้งแล้วแล้วมันมืดอะ

คือมองเผินเนี่ยเหมือนเดินเรียงแถวกันเลยนะคะ
จะข้ามจากฝั่งหนึ่งไปอีกฝั่งหนึ่ง
แต่เอาจริงไม่รู้มือดีคนไหนเนี่ย
นำมาวางเอาไว้แบบนี้
ในคลิปจะเห็นนะคะว่ามีรูปปั้นม้ารูปปั้นช้างสีขาวเนี่ยสี่ตัววางเรียงแถวกันเลย
ลักษณะขวางอยู่กลางถนนริมข้างทาง
เป็นที่ตั้งของสารปู่ตาช่องเขาขาด
หรือว่าสารปู่หลุบอยู่ที่บ้านหนองแวง
ตำบลหนองแวงอำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานี
ที่จริงสารนี้เป็นที่เคารพนับถือของชาวบ้านค่ะ
ส่วนใหญ่จะมาขอเรื่องการงานอาชีพการงาน
ทีนี้สมหวังก็แก้บนกันนำมาแก้บนกันเป็นประจำ
บางวันเนี่ยก็มีหมอลำมาเล่นแก้บนถวายแก้บนด้วยเหมือนกัน
แห่งหนึ่งในจังหวัดอุดรธานี
เขาขับรถเขาจะไปส่งของให้ลูกค้า
พอถึงช่วงขึ้นเขาเขาก็ต้องเร่งเครื่องใช่ไหม
ทีนี้พอมาถึงหน้าศาลเนี่ยเบรกกระทันหันเลย
อย่างที่คุณพี่ปอจุธารัฐบอกคือมันเป็นทางโค้งพอดี
พอโค้งมาจ้าเอ๋เลยอะ เออนะคะคือรถเขาเกือบเสียหลักอะ ใช่ค่ะ
เพราะว่ารูปปั้นช้างม้าเนี่ยวางเรียงรายขวางถนนกันแบบนี้คุณผู้ชม
ก็ลงกันไปช่วยกันขนแล้วออกมา
กลัวว่าจะเกิดอุบัติเหตุกับรถคันอื่น
หลังจากนั้นก็เดินทางไปส่งของให้ลูกค้าตามนัด
ถามว่าตกใจไหมเจอแบบนี้
เจ้าตัวบอกตกใจสิตกใจมากนะคะ

เจอเหตุการณ์แบบนี้เป็นครั้งแรก
อยากให้เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องไปตรวจสอบหน่อย
ไม่รู้ว่าคนที่นำมาวางเนี่ยต้องการอะไร

ผู้ใหญ่บ้านที่บ้านหนองแวงก็ไปตรวจสอบ
คาดว่าน่าจะเป็นฝีมือคนต่างถิ่นมาเล่นพิเรนนะคะ

เพราะว่าคนในพื้นที่เนี่ยไม่มีใครกล้าทำแน่นอนนะ

เอาล่ะเดี๋ยวหลังจากนี้จะจัดเวรยามออกมาดูแลนะคะ

เพราะว่าเส้นทางตรงนี้คนสัญจรผ่านไปมาเป็นประจำ
กลางคืนไฟก็สว่างน้อยโค้งก็เยอะ
เกิดอันตรายกับคนใช้เส้นทางได้
ทีนี้เมื่อจอดรถไปนะคะก็อาจจะมี
อะพอจอดรถปุ๊บอีกประเด็นนึงน่ากลัว
อาจจะมีคนร้ายดักซุ่มปล้นจี้อยู่ก็เป็นได้
ถ้าเราลงรถไปแล้วเกิดมีคนซุ่มอยู่